จริงแล้ววันนี้วันศุกร์นะศุกร์สิ้นเดือนไม่รู้คุณผู้ชมจะวางแผน
ไปไหนอย่างไรเราอยากรู้เหลือเกินให้คุณผู้ชมส่งไลน์มา
สิ้นเดือนที่สำคัญเงินเดือนออกด้วยคุณผู้ชมวางแผน
จะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร ส่งมาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็มี ค่ะ
ข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังต้องการวางแผนทางการเงิน
ทั้งเรื่องของการลงทุนการกู้สินเชื่อทุกประเภทสามารถ
เดินทางมาดูโปรโมชั่นดีๆได้จากงานมหกรรมการเงินที่จัด
ขึ้นที่ใบเทคบางนาตั้งแต่วันนี้ถึงสองธันวาคมนี้ครับ
นายวิสุทธิศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน
ครับ โดยหวังว่าการจัดงานครั้งนี้มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่
หลากหลายทั้งเรื่องของประกันภัยเรื่องของหลักทรัพย์ให้ความ
รู้ทางการเงินการลงทุนต่างๆตลอดจนไปจนถึงเรื่องของ
เทคโนโลยีใหม่เข้ามาให้บริการทางการเงินด้วยนะครับ
ไฮไลท์เด็ดๆนะครับก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือสินเชื่อบ้าน
ครับ ทุกคนก็ทราบว่า ปีหน้าอัตราดอกเบี้ย อ้างอิงของ
แบงค์ชาติขึ้นแน่นอนนะครับ ในช่วงนี้ที่ เป็นไฮไลท์พิเศษ
คือสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับก็สูงสุดถึงหกเดือน
นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นที่หลากหลายนะครับรีไฟแนนซ์บ้าน
มี อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์.
หรือการที่จะนำบ้านมาแปลงเป็นเงิน
โอ้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดหกเดือนนะครับคุณผู้ชม
สำหรับงานมหากรรมการเงินนั้นจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน

ที่ศูนย์นิทัศกาลและการประชุมใบเทคบางนา
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ใครที่จะกู้บ้าน
ต้องรีบทำให้เสร็จภายในปีนี้
เพราะว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเขาจะมีกฎหมาย
กฎระเบียบใหม่ของธนาคารแห่งประเทศไทย

คุณต้องมีเงินดาวน์อย่างน้อย
นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติคุณซื้อบ้านสิบล้าน